ที่เรานำเสนอข่าวไปนะคะกับกรณีที่คนขับรถนะคะของพี่มดดำเนี่ยติดโควิด
ซึ่งส่งผลให้พี่มดดำต้องกักตัว สิบสี่ วันนะคะ
พี่มดดำก็ขอบอกด้วยนะคะว่าจะขอตรวจอีกสองรอบนะคะ
เพื่อความเพื่อความมั่นใจหากพบเชื้อและครบกำหนดกักตัวก็จะกลับมาทำงานหน้าจอได้ปกติค่ะ
ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะในรายการข่าวใส่ไข่นะคะใครหลายคนได้ติดตามก็จะเห็นพี่หนุ่มกรรชัย แล้วก็คุณรถเมย์เนี่ยมาจัดรายการนะคะ
ซึ่งพี่หนุ่มก็อธิบายให้ฟังแบบชัดเคลียร์
คือหลายคนมีคำถามว่าเอ๊ะทำไมแล้วพี่มดดำเนี่ยตอนนี้กักตัวอยู่แล้วทำไมเซตนี้ถึงไม่ต้องกัก
ถูกต้องเชอรี่นะคะซึ่งพี่หนุ่มกัญชัยก็ได้อธิบายแบบนี้นะคะคุณผู้ชมไปฟังเสียงเลยค่ะ
ดำไปเจอบิ๊กมดดำเนี่ยเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูง
เป็นผู้เสี่ยงสูงเพราะฉะนั้นเรียกว่าเป็นวงที่หนึ่ง นะวงที่หนึ่ง ผมกับรถเมย์มาเจอมดดำ เป็นวง
ที่สอง ถามว่ามีโอกาสไหมผมก็ลองมดดำว่าถ้ามดดำตรวจแล้วมดดำเป็น
ปุ๊บเราต้องกักตัวสิบสี่วันทันที พอดีว่ามดดำเนี่ยเมื่อคืนไปตรวจมา
แล้วพบว่าไม่เป็น พอไม่เป็นปั้งนะฮะด้วยการกระจายเชื้อเนี่ย ค่ะ
ยังไม่ออกแน่นอนเพราะยังไม่ฟักตัว เราสองคนเนี่ย จ้ะ
ซึ่งเป็นเป็นเป็นวงที่สองก็รอดไป ต่อให้คุณมดดำเนี่ยนะฮะ
ไปตรวจเชื้อเจออีกเจ็ดวันข้างหน้าเราสองคนก็จะไม่เกี่ยวแล้ว
เพราะเราจบไปตั้งแต่มดดำตรวจครั้งแรก อ่าค่ะคุณผู้ชมก็สรุปแบบนี้นะคะ
คือพี่มดดำเนี่ยถือเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงก็คืออยู่วงหนึ่งอืม
พี่หนุ่มกับคุณรถเมย์เนี่ยเป็นวงสองนะคะพอพี่มดดำไปตรวจมาแล้ว
ผลไม่ปิดพี่หนุ่มก็คือพี่หนุ่มกับรถเมย์ก็คือรอดนั่นเองนะคะ
แล้วก็ถ้าหากนับไปอีกเจ็ดวันต่อจากนี้นะคะคุณมดดำเนี่ยกำลังรอ
รอผลอีกครั้งใช่รอการฟักเชื้อถ้าพี่มดดำไปตรวจอีกรอบนึงนะคะ
เกิดว่าติดก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับพี่หนุ่มกับพี่รถเมย์ นะคุณผู้ชม
สมมุติว่าถ้าพี่มดดำติด ถูกต้องนะคะก็สรุปแล้วนะคะ
ใครที่เจอพี่มดดำก่อนวันจันทร์นะคะที่เขาสามคนมาจัดรายการพร้อมกันเนี่ยค่ะ
คือรอดแต่หลังจากนั้นนะคะถ้าใครเจอคุณมดดำเนี่ยค่ะ
ต้องไปตรวจละต้องไปกักตัวแล้วนะคะก็รอดูกันอีกทีแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ
เคลียร์กันไปไม่ใช่อะไรเพราะหลายคนสงสัยไงว่าทำไมพี่หนุ่มกัญชัยจัดกับพี่มดดำ
ทำไมไม่กักตัวอันนี้ก็ถือว่าเคลียร์ทุกข้อสงสัยว่าเขาเจอกันก่อนหน้านั้นนะจ๊ะ
ถูกต้องค่ะคุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่อีกหนึ่งสาวดีกว่านะคะคุณอุ้มลักษณะ
เมื่อวานนี้เธอแล้วก็สามีนะรวมถึงน้องดิสนี่ลูกสาวค่ะหายจากโควิดใช่ไหมเออ
ทุกคนเนี่ยก็ร่วมยินดีกับเธอด้วยกลับถึงบ้านปุ๊บนี่เลยจ้ะเป็นภาพแรกนะคะที่โพสต์
คุณอุ้มเนี่ยก็จัดปั๊บเลยเปลี่ยนชุดออกกำลังกายทันทีเธอยังบอกอีกด้วยนะว่า
โหพี่ช่วงที่รักษาตัวอยู่โรงพยาบาลนะเธอเนี่ยนะอาหารทุกอย่างเนี่ยกลิ่น
กินเนี่ยมันไม่ใช่อาหารคลีนอะเออนะคะ
ก็เป็นอาหารธรรมดาทั่วไปนี่แหละสิบสี่วันเนี่ยตัวนิ่มไปหมดแล้ว
คนเคยออกกำลังกายนะคุณผู้ชมนะพอได้กลับบ้าน
ก็เลยจัดเต็มซะหน่อยแม้แต่แอบเห็นซิกแพคคุณผู้ชม มัน โอ้โห
นี่ตัวนิ่มแล้วเหรอ
สุขภาพดีจริงเดี๋ยวเราไปดูคลิปนิดนึงค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยคุณแม่ของน้องดิสนี่เนี่ยเขาฟิตจริงนะ
ใช่ค่ะนอกจากพี่อุ้มลักษณะยังมีอีกหนึ่งสาวสวยสไตล์นางแบบ
พี่โยยศวดีค่ะออกจากโรงพยาบาลมาได้แล้วเหมือนกัน
ก็กลับมาฟิตแอนด์เฟิร์มอีกครั้งนะคะเห็นบอกว่าจะออกเบาเท่านั้น
เบาได้เบาขนาดไหนไปดูค่ะ
หลายคนก็ดูแล้วก็ชื่นชอบแล้วก็ชื่นชมแต่บางคนก็ยังเป็นห่วงนะ
บอกว่าเฮ้ยพี่โยตัวเองเนี่ยเพิ่งป่วยโควิดแล้วเพิ่งรักษาหายมาเนี่ย
อย่าหักโหมเกินไปอย่าฟิตจัดเกินไปหรือเปล่านะคะ

ทุกความเป็นห่วงเลยแต่ในคลิปเนี่ย
โยออกกำลังกายประมาณแค่สองนาทีเท่านั้นคุณผู้ชม
แล้วก็หยุดไม่ได้หักโหมถามว่าเหนื่อยไหม

เป็นนักกีฬามาก่อนเจอโควิดเข้าไป
หลังออกจากโควิดมากะจะฟิตแอนดเฟิร์มได้นี่นะคะ
ยังได้ไม่เต็มที่เหมือนเดิมยังมีอาการเหนื่อยอยู่
แล้วก็ฝากขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงด้วยนะคะ
เอาเป็นว่าเธอเนี่ยก็ฟิตแอนดเฟิร์มพอสมควร
แต่ว่าในคลิปเนี่ยก็แบบทำให้มันดูสนุกสนานเฉย
อัดติ๊กต๊อกนะคะช่วงนี้น่ารักทีเดียว

นางผอมลงสี่กิโล ผอมลงสี่กิโลเลย

เพราะว่าจะไปบริจาคพลาสมาไงต้องให้ตัวเองแข็งแรงด้วยนะคะ